มันเนี่ยถูกทอดทิ้งพร้อมกับลูกตัวเล็กอีกห้าตัว
แต่สุดท้ายมีคนใจดีรับเลี้ยงมัน

เออแล้วแม่หมาเนี่ยค่ะก็สภาพผอมโซ
ถูกทิ้งในกระสอบแบบนี้ค่ะ

แต่ยังโชคดีค่ะที่ไปเจอกับเจ้าของคลิปที่ชื่อว่าคุณแมวเหมียวนี่นะคะ
ไปเห็นเหตุการณ์แล้วเธอเนี่ยก็ช่วยเหลือมันค่ะ
ก็เอาลูกหมาที่อยู่ในกระสอบทั้งห้าตัวออกมา

เหมือนเพิ่งคลอดเพิ่งเบ่งออกมาเลยค่ะ
ส่วนแม่หมาเนี่ยเห็นไหมมันเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีดุร้าย
เพราะปกติแล้วธรรมชาติของหมาแม่ลูกอ่อนเนี่ยมันจะห่วงลูก
มันอาจจะดุมันอาจจะไม่ให้คนเข้าใกล้ใช่ไหม
แต่แม่หมาตัวนี้ดูเหมือนกับมันคุ้นคนนะคะ ใช่
คนที่มาช่วยเนี่ยคุณแมวเหมียวเขาก็เลยได้ช่วย
โดยการเอากล้วยให้แม่มันกิน

หมายถึงว่าแม้แต่กล้วยมันก็ต้องยอมกิน

ถือว่ามาเลี้ยงง่ายกินไม่เลือกเลี้ยงง่ายขนาดนี้
เธอก็ยังรู้สึกสลดใจว่าโอ้โหใครหนอช่างมาทิ้งได้ลงคอค่ะ
แต่คุณผู้ชมเห็นอย่างนี้ขอให้เราดีใจได้เลยนะ
เพราะว่าตอนนี้คุณแมวเหมียวเนี่ยรับเลี้ยงไว้เองอ๋อเหรอ
ไหนก็ช่วยมาแล้วเนอะ ห้าตัวเลยอะ
เลยทั้งห้าตัว พร้อมแม่ด้วย อยู่กันเป็น ครอบครัวน่าสงสาร จริงๆนะคะอาเลี้ยงไปเนาะ สงสารอะหกตัวคุณ หกตัวเนี่ย ดูนะ สีสี ขาวขาวสาม สี เข้มเข้มสาม สรุปกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เออหกตัวจริงๆด้วย อืมเออ เออ เพิ่มมาแล้วเพิ่มมาแล้ว มันแอบจะแอบซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง เออแอบซ่อนอยู่แล้วสีมันคล้ายๆกันสองตัว ถูกไหม อืมพูดถึงสีสวยเหมือนกันเนาะหลากหลายครับ อ่าใช่ใช่ใช่ใช่ใช่

อย่างนี้แหละใครเห็นใครก็หลงรักมันแต่ว่าตอนนี้คุณแมวเหมียวก็
เลี้ยงไว้แล้วแล้วก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เรียก
น่าสงสารจริงนะครับหกตัวคุณสรุปกี่ตัว
ตอบแทนเราช่วยดูแลบ้านดูแลปกป้องทรัพย์สินของเราได้เหมือนกัน
นะคะก็ถือว่ารอดปลอดภัยได้ช่วยอีกหนึ่งชีวิตเป็นบุญเป็นกุศลแล้วจ้า มีเรื่องดีๆมานำเสนอแบบนี้ใจชุ่มชื่นจริงๆเลยนะ